เมื่อวันก่อนนะคะคุณป๊อกพัสรกรแล้วก็มากกี้ราศีมาที่ไทยรัฐทีวีของเราค่ะมา
สวัสดีปีใหม่พี่แจ๊กกะรีนแล้วก็ทีมข่าวบันเทิงทุกคนนะคะ
รวมไปถึงมาอัปเดตเรื่องของเบบีฝาแฝดในท้องด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่กำลังเปล่งปลั่งเลยทีเดียวนะคะ

คือจะบอกว่าใกล้ได้เห็นหน้าเบบีฝาแฝดชายหญิงเต็มที่แล้ว
สำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงป๊อกมากกี้
อย่างที่บอกไปทั้งคู่นะคะก็แวะมาทักทายกับทุกท่านที่ไทยรัฐของเรา
แล้วก็เลยขออัปเดตอาการแพ้ท้องของคุณแม่หน่อยละกันว่า
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ช่วงท้องมาเนี่ยมีอาการแพ้หนักหรือเปล่าหรือยังไงค่ะ
กี้บอกเลยตอนนี้อายุคันกว่าหกเดือนแล้วนะคะก็ไม่มีอาการแพ้ท้องเลย
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เธอบอกว่าเป็นกังวลในเรื่องของภาวะอารมณ์คุณแม่หลังคลอดนั่นเอง
คือหลายคนบอกว่าเวลาคุณแม่คลอดลูกไปเสร็จเนี่ยเขาจะมีฟิลแบบว่าดาวนิดนึง น้อย

กี้บอกว่าอ่านข้อมูลศึกษาข้อมูลแหละแล้วก็เตรียมพร้อมจะรับมือด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านคุณสามีสุดที่รักอย่างป๊อกเองก็แอบกระซิบเหมือนกันว่า
คุณภรรยาเนี่ยมีสั่งให้เลิกรับงานนะเพราะว่าตอนนี้ติดแจเลยค่ะ
อยากจะให้อยู่เป็นเพื่อนตลอดเวลาค่ะ
ช่วงนี้กี้ไม่ได้บินต่างประเทศละงดละอืม
ออกเตรียมเคลียร์คิวงานเลยไหมคะ
เพิ่งพูดกันเมื่อกี้เองเขาหันเขาหันกลับมาบอกตอนกินข้าวบอกยู
อยู่ต้องหยุดรับงานได้แล้วนะเดี๋ยว
ใช่อยู่เป็นเพื่อนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยท้องมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยมีแบบมีลูกมีอะไรอย่างนี้มาก่อน
เราก็ไม่รู้ว่า ภาวะหลังคลอดจะเป็นยังไงบ้าง
คลอดช่วงไหน

ก็คืออาทิตย์สุดท้ายของมีนาอาทิตย์แรกของเมษา
ระหว่างสองอาทิตย์นี้ก็ให้เราไปดูเลิกดูอะไรอย่างนี้ได้

เยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เขาแฮปปี้ด้วยอะไรอย่าง
คู่นี้น่ารักมากนะคุณป๊อกเองก็ดูแลคุณมากกี้ดีตั้งแต่ช่วงตั้งท้องเลย
ตั้งแต่แรกที่รู้ข่าวแล้วช่วงแรกเนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปนะ
อยากแพ้แทนมากสงสารภรรยานะคะ
หลังจากนี้เชื่อว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ก็รอดูหน้าเบบีแล้วกันนะจ๊ะว่าจะน่ารักขนาดไหน

ผู้หญิงเราเนี่ยอาจจะเบื่อหน้า สามี เออได้กลิ่นก็เหม็นอะไรอย่างเงี้ย เบื่อหน้าสามีใช่ไหม นะคะ